ความสวยงามของปิ่นปักผมดอกสารพีคือการเรียนแบบให้เหมือนกับช่อพุ่มของดอกสารพีด้วยแผ่นทองเหลือง
โดยช่างจะต้องคำนึงถึงการจัดช่อดอกให้เป็นทรงพุ่ม
ซึ่งเคล็ดลับการทำปิ่นปักผมดอกสารพีคือการตัดกลีบดอกให้พอดีในแต่ละชิ้น
และความพิถีพิถันในการบีบให้มีรูปร่างเหมือนกลีบดอกสารพี
เมื่อนำไปตกแต่งเข้าดอกและเข้าช่อแล้วก็จะออกทรงพุ่มสวยงาม
เมื่อนำไปประดับตกแต่งมวยผมแล้วก็จะเห็นปิ่นปักผมเป็นดอกสารพีชัดเจน
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน